คุณผู้ชมครับไปสนุกสนานกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะครับ

วันนี้นะฮะจะไปดูพฤติกรรมบรรดาน้องหมาที่สุดแสน
จะน่ารักพฤติกรรมของเหล่าบรรดาสุนัขเนี่ย

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้ตะลุยดูพฤติกรรมสัตว์โลก
จะสุดแปลกหรือสุดแสนจะน่ารักขนาดไหน
ไปดูพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่น้องหมาไทยตัวนี้

แต่บอกเลยครับว่านิสัยของเขาเนี่ยหวานนะครับ

หวานอีกที หวานอีกที เอาหวานอีกที
แหม ยิ้มหวานขนาดนี้เนี่ย
น่าชวนน้องไปเป็นทูตไมตรีนะครับ
ดูไปดูมาไม่รู้ว่านี่ยิ้มจากใจจริง
หรือกำลังจะแยกเขี้ยวคู่กันแน่
เนี่ย ยามเมื่อเธอยิ้มมาสายตาเราปิ๊งกัน
ก็เก็บไปนอนฝันเสียจนพร่ำเพอก็ไม่เคยเห็น
ส่วนน้องหมาตัวนี้เขาไม่ยิ้มนะครับ
แต่เขาคันคันคันแล้วต้องทำยังไงไปดู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริง
คันขนาดนี้เนี่ยผมแนะนำเจ้าของพาไปหาหมอหน่อยนะครับ
เห็นแล้วคันตาม
ตัดภาพมาที่น้องหมาที่ชอบออกนอกบ้านรับลมเย็นตัวนี้
ชอบมากขนาดไหนไม่รู้
แต่ยื่นหน้าออกมารับลมขนาดนี้เนี่ย

ลมพัด แหม
ลมพัดขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าแหลมแหลมเลย